ชาวบ้านที่ตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
เรียกร้องหน่วยงานภาครัฐบอกว่า
ช่วยมาดูสัญญาณไฟแดงตรงสามแยกมรณะหน่อยนะฮะ
ก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เรื่องราวของการเกิดอุบัติเหตุที่แยกมรณะนี้กันหน่อย
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพบนถนนสาย๒๑
บริเวณสามแยกบ้านโคกสูงตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น

โอ้โหฉิวเฉียดแค่นั้นเองนะฮะ
ภาพขณะที่นายลุนหรือว่าคุณตาลุนวัยเจ็ดสิบห้าปี

ที่ถูกรถเก๋งสีบรอนที่ขับมาทางตรงเฉียวล้ม
ได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายหักนะครับ
ชาวบ้านได้เข้าช่วยเหลือคุณตาลุน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบันตะบนโคกสูง
นำตัวส่งโรงพยาบาลอุบลรัฐครับ
หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปนี้ออกมาผ่านทางเฟซบุ๊ก
ทำให้มีคนมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ภาพจำนวนมาก
โดยบอกว่าสามแยกนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เนื่องจากไม่มีสัญญาณไฟจราจร
อีกทั้งในเวลากลางคืนเนี่ยก็มีแสงไฟส่องสว่างที่แบบโอ้โห

ชาวบ้านให้ฉายาว่าแยกมรณะนะครับ
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหา
โดยในอำเภออุบลรัฐก็ได้ขานรับเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็จะประสานไปยังแขวงการทางขอนแก่น
เพื่อขอติดตั้งสัญญาณไฟจราจรแก้ปัญหาอุบัติเหตุต่อไปนะครับ

สำหรับชีวิตของคุณตาลุนเนี่ยนะครับ